เป็นฮานุมานควงมีดพี่อุ๋ย มือสองข้างนี่ควงมีดไปไล่ฟันชาวบ้านนะคะ นี่เหรอ
ชาวบ้านเขาก็รีบแจ้งตำรวจบอกให้มันระงับเหตุหน่อยเพราะว่า
โอ้โหคลุ้มคลั่งไล่ฟันชาวบ้านอันตรายไปหมดตำรวจมาถึงไล่ฟันตำรวจด้วย
ไล่ฟันตำรวจเสร็จตำรวจโดนฟันเข้าที่แขนอ้าว
สุดท้ายโดนวิสามันฆาตกรรมเลยนะคะเพราะว่า
ตำรวจคือจวนตัวแล้วเพราะตำรวจหกล้มแล้วโดนปีเข้ามาทำร้าย โอ้โห
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนครึ่งพนักงาน

คลุ้มคลั่งค่ะครับเบื้องต้นสายตรวจเข้าไประงับเหตุ
ก็กลายเป็นว่าถูกฟันที่แขนจนได้รับบาดเจ็บก็เลยต้องยิงป้องกันตัวสวนไปสองนัด
เข้าที่ขากับเข้าที่หน้าตายเลยค่ะ ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นห้องแถวจำนวนเก้าห้องนะคะ
ผู้ตายเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่หน้าห้องพักห้องที่สาม
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนสองนัดมือซ้ายเนี่ยยังกำมีดอยู่เลยค่ะ
มีดยาวสามสิบเซนติเมตรหาออกไปสองเมตรก็มีมีดอีกเล่มหนึ่งยาวสี่สิบเซนติเมตรตกอยู่ที่พื้น
มีปลอกกระสุนเก้ามมสองปลอกแล้วก็วิทยุสื่อสารตำรวจตกอยู่ด้วย
เบื้องต้นชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่า มีคนคุ้มคลั่งก็คือไปเจออ่าวโกเนี่ยคลุ้มคลั่งอยู่
ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจสพกุยบุรีให้มาระงับเหตุค่ะ
พอตำรวจมาถึงเนี่ยก็มาพร้อมกับอุปกรณ์ไม้งามอะ
ตามปกติเนาะที่เราจะเห็นระงับคนคลั่ง
มีสองอย่างไม้งามกับปืนช็อตไฟฟ้าใช่ไหมคะ
ตำรวจมาถึงปุ๊บเอาไม้งามมา

อาวโกเห็นตำรวจยิ่งคึกค่ะ
แทนที่จะกลัวนะคะยิ่งคึกยิ่งฮึกเหิม
ถือมีดที่มีสองข้างจู่โจมใส่ตำรวจเลย
ตำรวจเห็นท่าไม่ดีก็เลยเอาปืนไฟฟ้ายิงเข้าไปก่อน

แต่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละพี่อุ๋ย ลุกขึ้นมาใหม่แล้วคราวนี้ ครับ
วิ่งเข้าไปจะไปฟันตำรวจตำรวจก็วิ่งหนีค่ะ
แล้วเป็นจังหวะที่ตำรวจนายหนึ่งเสียหลักล้มอืมอ่าวโกก็วิ่งมาฟันเข้าที่แขนซ้ายนะคะ
ตำรวจในนั้นก็เลยหันไปยิงสวนเข้าไปสองนัดตายเลยค่ะ
ตำรวจนายที่ว่าก็คือสิบตำรวจตรีธีรพัฒน์จันสุกนะคะ
เป็นชุดสืบสวนที่เข้ามาระงับเหตุนี่แหละ นายปรีชาเพื่อนของนายอ่าวโกก็เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ประมาณสักสองเดือน
กูก็เคยเกิดคลุ้มคลั่งแบบนี้มาแล้วเอามีดเฉินแขนตัวเองแล้วก็ไล่ฟันชาวบ้าน
ครั้งนั้นก็เป็นนายปรีชานี่แหละที่แจ้งตำรวจให้เข้ามาระงับเหตุ
ทีนี้อ่าวโกเนี่ยเคยเกิดอาการเหมือนคนของขึ้นด้วยเพราะว่ามีรอยสักยันต์เป็นรูปหนุมานอยู่ที่หลัง
ปีนต้นไม้คล่องแคล่วรวดเร็วอย่างกับลิงเลย แล้วตะโกนบอกเพื่อนบอกเฮ้ยจุดธูปหน่อยดิ
อยากได้กลิ่นทูบอะนั่นอยากดมทูบไปอีก
วันเกิดเหตุอาโกอยู่ก็คลุ้มคลั่งนะคะถือมีดสองเล่มเดินไปเดินมา
เข้าไปห้ามแล้วครับปกตินายปรีชาบอกเวลาเข้าไปห้ามอะ
เอากลัวจะฟังนะแต่ครั้งนี้ไม่รู้เป็นอะไรนอกจากไม่ฟัง
ยังเอามีดจะมาไล่ฟันอีกต่างหากก็เลยรีบแจ้งตำรวจกันไป
พอตำรวจมาถึงอ่าวโกก็ยังท้าทายตำรวจพูดไม่รู้เรื่อง
คว้ามีดไล่ฟันไปทั่ว จนเขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนั่นแหละ
ถึงได้รู้ว่าเพื่อนถูกยิงแล้ว
ทำไมมึงไม่เอาโวยวายพอหันมาเห็นผมก็เอามีดดาบบอก
ควบไล่ฟันเลยผมก็ลงท้องเท้าทิ้งไปวิ่งไป
วิ่งหนีครับวิ่งหนีครับเขาเห็นว่าไม่ไหวแล้วก็
คือยิงปืนไฟฟ้ามันก็ซุดลงไปอืม
ก็นึกว่าเอาอยู่เอาไม่อยู่ครับลุกขึ้นมาก็
ควบฟันผมก็ล้มตำรวจก็ล้มต่างคนต่างล้มเลยอืม
ผมก็ยินเสียงปืนนะครับ อ๋อ คือป้องกันตัวไว้ก่อนใช่ไหม

เหมือนที่เขาซักไว้ข้างหลังนะครับ
ตำรวจเอกวัฒนชัยคีรีนินรองสารวัตรปราบปรามสพกุยบุรีที่เป็นหัวหน้าชุดระงับเหตุบอกว่า
จากการตรวจสอบที่แขนของสิบตำรวจตรีธีรพัฒน์ที่ว่าล้มลงไปแล้วก็ถูกฟันนะคะ

แต่ว่ายังไม่ได้เข้าเนื้อเป็นรอยแดงที่แขนก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนะคะ
หลังจากที่แพทย์ฝ่ายปกครองและตำรวจพิสูจน์หลักฐานร่วมกันตรวจสอบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ก็นำร่างผู้ตายส่งโรงพยาบาลชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายค่ะ ท่านผู้ชมครับที่